อีกเรื่องหนึ่งก็เกิดขึ้นระหว่างคนกับหมาเหมือนกัน
แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เธอคงบอกในใจตัวเองบอกโหมันซวยจริงเลยนะฮะ
คือหมามันมาวิ่งเล่นใกล้กันสองตัว
แต่การวิ่งเล่นของมันมันมาชนเรา
จนทำให้เราล้มผู้หญิงคนนี้ล้มและผู้หญิงคนนี้ขาหักครับ
ทีนี้แหละความซวยแบบนี้ความซวยครั้งนี้ใครจะรับผิดชอบ
คุณผู้ชมมีคลิปจากกล้องวงจรปิดให้ดูกันก่อนนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับดูจังหวะนี้
คือผู้หญิงคนนี้ที่เธอบอกว่าซวยจริงเธอกำลังเดินถือของอยู่
นะฮะแล้วก็มีลูกหมามันวิ่งเล่นกัน
มันชนจากทางข้างหลังเธอก็ไม่ได้ตั้งตัวไหมคุณสืบสกุล
ไม่ทันรู้ตัวคือเหมือนล้มทั้งยืนแหละฮะ
เดี๋ยวดูจังหวะนี้ดีนะหมามันมาแล้วนะ
มันวิ่งเล่นกันอยู่สองตัวเนี่ยโอ้โหชนเข้าอย่างแรงจริงนะครับ
เป็นวินาทีที่คุณกุมาบรีก้าวเอี้ยนอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยอยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรการเคหะถลาง
ตำบลศรีสุนทรอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต
ถูกสุนัขสองตัวซึ่งถ้าดูจากคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่าสองตัวนี้มันวิ่งเล่นกันอยู่
จังหวะที่คุณกุมารีเดินไปยังห้อง
จะกลับห้องพักแล้วพอไปซื้อของ มาจากตลาด เรียบร้อยแล้ว Ije Contohnya

หมามันวิ่งมาชนด้านหลังทำให้เธอล้มทั้งยืน
ลูกรีบเข้าไปดูแม่แล้วก็รีบไปตาม
พ่อเพราะว่าใกล้จะถึงห้องแล้วไงไปตามพ่อพ่อพ่อแม่เนี่ยล้ม
พ่อนะหรือว่าสามีของคุณกุมารีก็รีบมาดูอาการ
ปรากฏว่าอาการคุณกุมารีหนักขนาดกระดูกขาซ้ายหักนะคุณ
ขาซ้ายหักเลยนะครับก็รีบแจ้งไปยังหน่วยกู้ชีพ
ฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้ามารับตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลทะหลาง
แพทย์ใส่เฝือกให้กับนางสาวกับนางกุมาบรี
นอนรักษาตัวอยู่นานห้าวันก่อนอนุญาตให้กลับบ้าน
แต่ก็ต้องเข้ารับการดูแลอย่างต่อเนื่องที่โรงพยาบาล
อาการต่อเนื่องนะครับ และวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้จะทำใบส่งตัวไปยังโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ค่ะ
เพื่อตรวจอาการอีกว่าจะต้องมีการผ่าตัดหรือไม่
ตอนนี้นะครับนางกุมาบรีเองเธอไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้
ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากแล้วก็ขาดรายได้
เพราะว่าเธอเป็นช่างเสริมสวยใช่ไหม
ก็จะยืนไม่ได้ทำผมให้ลูกค้าไม่ได้แล้ว
ตัวสามีเองก็ต้องหยุดงานมาดูแลเธอ
และครอบครัวเธอก็ต้องเลี้ยงดูลูกอีกสองคน

การจะเรียกร้องค่าเสียหายจากใคร

เธอบอกทำไมมันยากยากขนาดนี้

คือหมาตัวนี้ที่ทำร้ายให้บาดเจ็บอย่างสาหัส
ตัวนี้ใช่ไหมพี่ที่ว่าวิ่งชนพี่นะ ตัวตัวตัวแดงตัวนี้ที่วิ่งอยู่บริเวณหน้าแฟลตเคหะนะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ว่าวันที่เราไปซื้อของกับลูกแล้วเรากลับมาก็หมาตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ ก็มีหมาอีกตัวหนึ่งด้วยที่อยู่ในวีดีโอ
มีมีด้วยค่ะ แต่มันวิ่งออกไป
เออนะฮะมันมาชนอย่างแรงจริงนะคุณนะ
ทีนี้แหละครับสามีของคุณกุมาบรีเนี่ย
ก็คือคุณวิวัฒน์ก้าวเอี้ยน ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุมีการเจรจากับเจ้าของสุนัข
เพราะว่าสุนัขตัวนี้มันมีเจ้าของแต่ก็ไม่สามารถตกลงกันได้นะครับ
ตำรวจบอกว่าไม่สามารถเอาผิดกับเจ้าของสุนัขได้
และเจ้าของสุนัขก็ท้าเลยบอกให้ไปฟ้องร้องเอาถ้าอยากได้ค่าเสียหาย
ซึ่งตอนนี้นะครับทางครอบครัวผู้เสียหายก็เข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมภูเก็ต
โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถเอาผิดกับเจ้าของสุนัขได้
ทั้งคดีแพ่งคือเรียกร้องค่าเสียหายและก็อาญาทำให้บาดเจ็บนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าของสุนัข
เพื่อที่จะให้เปิดเผยว่าจะเอายังไงต่อนะฮะ
เพราะว่าสุนัขของคุณทำคุณกุมารีเขาบาดเจ็บแบบนี้นะครับ
แต่เจ้าของสุนัขตอบกลับผู้สื่อข่าวบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์
แล้วก็บอกว่าถ้าสะดวกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะโทรกลับมาหาเอง
นี่เจ้าสุนัขต้นเหตุคือมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกมันก็วิ่งเล่นของมันแต่มาชนไง
ชนอย่างแรงจนทำให้คนบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นะขาแข้งหักเลยนะฮะ
คือเอาจริงถ้าเกิดว่ามันวิ่งเข้ามาข้างหน้าเชื่อว่าเขาก็จะเห็นก่อนแล้วก็จะหลบทัน
แต่นี่มันมาข้างหลังก็เลยกลายเป็นล้มหงายก้นกระแทกแล้วก็ขาหักแบบนี้
แต่ทีนี้เรื่องความรับผิดชอบสำคัญครับ